เนื้อขนมกรอบนอกนุ่มในชุ่มฉ่ำด้วยเนยเค็ม นะนะฮะ กินแล้วเนี่ยเข้ากันพอดีจุดเด่นอีกอย่างของทางร้านคือใช้ถ่าน ถ่านนี้ไม่ธรรมดาสั่งตรงมาจากประเทศเมียนมาครับเป็นถ่านไม้กงกลาง เขาบอกว่าเคล็ดลับนี้คือความร้อนเนี่ยมันจะให้ความร้อนดี ร้อนนาโอ้โฮ อ๋อ ค่ะ นทำให้ขนมไข่ฟูนุ่มเท่ากัน
เห็นภาพได้อรรถรสมากกระเพาะ น้ำกรดเนี่ยใน